พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
ตกปลาแต่ได้ศพเพราะอะไร
สั่นกระดิ่งเบ็ดอยากขึ้นจากน้ำ
สงสัยไหมว่าทำไมกระดิ่งอะไรมาเกี่ยวยังไงฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะครับ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจากพี่วินมอเตอร์ไซค์
บอกว่าพบผู้เสียชีวิตลอยน้ำอยู่บริเวณท่าน้ำนนทบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่พร้อมประสานแพทย์เวรตรวจสอบ
เรื่องต้นผู้เสียชีวิตเป็นชายไม่ทราบชื่อ
อายุประมาณห้าสิบปีศีรษะล้าน
เสื้อสีน้ำเงินเกงขาสั้นสีน้ำเงินครับทีนี้ก็ต้องถามพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เพื่อนที่มาตกปลาอยู่ตรงนี้
พี่วิศนุผู้เกิดนะเป็นคนพบศพเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ผมเนี่ยตีเบ็ดตกปลามาตีเบ็ดกันประจำตรงนี้เลยนะฮะพอตีเบ็ดหรือว่าเหวี่ยงเบ็ดไปแล้วนะฮะ
ปลายเบ็ดของผมเนี่ยมันมีกระดิ่งคุณผู้ชมฮะกระดิ่งที่ติดเบ็ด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

สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
รังสิตเพื่อชนะสูตรต่อไปนะครับ